ทีมชาติชุดใหญ่กันบ้างนะครับทีมฟุตบอลที่จะไปแข่งขันในโซนเอเชียของรอบคัดเลือกบอลโลกที่รัสเซียนะครับในรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
ล่าสุดนะครับก็จะมีการอุ่นเครื่องกับทางกาต้าแล้วก็บอกว่าทางสาวดีอาราเบียเนี่ย
ทีมว่ามีแท็กตรงแท็กติกเป็นอย่างไร
ไม่รู้จะมารูปแบบไหนแหละเข้าสนามได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง
แต่เขาต้องส่งคนมาสเกาะเกมแน่ครับ

เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าภูมิสอนของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยครับ
ได้พูดถึงประเด็นที่ซาวดีอาราเบียนั้นได้เดินทางมาเก็บตัวที่กาต้า

พร้อมทั้งมีโปรแกรมอุ่นเครื่องกับทีมชาติลาวในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้
ว่าทางซาอุเนี่ยต้องการอุ่นเครื่องกับทีมที่มีสไตล์คล้ายกับไทย

พบเลยว่ารายละเอียดนั้นแตกต่างกันเยอะนะครับ
เราเองก็ทราบดีอยู่แล้วว่าไทยกับทีมชาติลาวมันสไตล์ไม่เหมือนกันนะครับ
โดยเกมอุ่นเครื่องระหว่างซาวดีอาราเบียกับลาวนั้นเป็นการอุ่นเครื่องแบบปิด
เช่นเดียวกับที่ทีมชาติไทยนั้นจะลงอุ่นเครื่องพบกับกาตาร์ในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะครับ
ขณะเดียวกันทีมไทยเองเนี่ยซิโก้เคยเผยนะครับบอกว่าเคยถูกซาอุดิอาระเบียมาสเกาฟอร์มสมัยที่มาแข่งขันในศึก ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียที่กาตาร์เมื่อเดือนมกราคมมาแล้ว
ซึ่งจุดนี้ทีมไทยต้องระมัดระวังพอสมควรเพื่อไม่ให้คู่แข่งนั้นจับทางได้ครับ
จริงก่อนหน้านี้เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องมาเก็บตัวที่กาต้า
เพื่อที่จะปรับสภาพส่วนซาอุเนี่ยเขาจะเขาคงคิดว่าเขาเชิญลาวนะฮะ
มาอุ่นเครื่องเขาคิดว่าลาวกับไทยสไตล์คล้ายกัน
ก็ไม่ว่ากันก็ไม่เป็นไรนะฉะนั้นเราเองก็คือคือเราก็พยายามระวังป้องกันนะครับ
คงไม่ไม่ให้เขาได้มาดูวิธีการแต่เราก็คงไม่ได้เปิดเผยอะไรมากมาย
ถึงมาดูก็อาจจะไม่ได้เห็นอะไรมากมาย ส่วนเราเองก็ต้องไปดูเขา
แต่จริงแล้วเนี่ยมันไปดูคนลำบากเพราะเขาปิดปิดสนามเหมือนกัน
ฉะนั้นฉะนั้นเราก็รู้แค่ว่าเขาเขามาอุ่นเครื่องกับเรา
ทดลองระบบการเล่นนะครับโดยการจับพิรพัฒน์โนชยายืนฝั่งซ้าย
กับธีรทรบุญมาทันทั้งคู่จะต้องลองสลับตำแหน่งเพื่อเติมเกมลุกตามความเหมาะสมนะครับ
อันนี้น่าสนใจเพราะว่าทั้งคู่ก็เล่นแบบนี้ในสโมสรเมืองทองมาแล้วด้วย
โค้ดแบนทศตวรรษีปานก็เคยใช้อยู่ให้เห็นนะครับ

ทีมไทยนะครับจะลงเริ่มสนามในเกมบอลโลกรอบคันเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
ด้วยการบุกไปเยือนซาดีอาราเบียก่อนเป็นเกมแรกวันที่หนึ่งกันยายนเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ
ตามเวลาบ้านเราแล้วก็กลับมาเล่นเกมที่สองวันที่หกกันยาเจอกับญี่ปุ่นนะครับ
เกมใหญ่เลยตัวขายเกลี้ยงแล้วด้วยนะ

เอาละครับมาดูเรื่องนี้กันบ้างนะครับเชิญชวนแฟนข่าวไทยรัฐทีวีติดตามชม
เชียร์บอลไทยกับซิโก้รายการกีฬารูปแบบสปอร์ตวาไรตี้นะครับ
นำกีฬาและความบันเทิงมารวมกันได้อย่างลงตัว
นำเสนอเรื่องราวกีฬาที่ซิโก้นั้นอยากถ่ายทอดให้กับแฟนๆได้เห็นถึงความเคลื่อนไหวในแวดวงฟุตบอลไทย
รวมถึงสไตล์ไลฟ์สไตล์ของโคสิโก้ที่คุณผู้ชมไม่เคยเห็น
ดำเนินรายการโดยซิโก้กิจศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยและศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง
รู้จักกันดีพี่แท่งนั่นเอง ใช่ผมไม่เกี่ยวนะไม่ต้องไอ้รูปผมนะคือผมสัมภาษณ์เขาวันวันที่เขาแถลงข่าวพอดี
เป็นนักแสดงชื่อดังไง สำหรับรายการนี้นะครับออกอากาศทุกวันเสาร์ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
เริ่มเทปแรกในวันเสาร์ที่ สาม กันยายนนี้ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ย้ำอีกครั้งว่าพี่ซิโก้เป็นพิธีกรนะครับ ไม่ใช่พี่แท่งนะครับเป็นพิธีกรร่วมกันทั้งสองคนนะครับ ครับ
ก็จะได้เห็นบทบาทใหม่ของโค้ชทีมชาติไม่มีใครทำแล้วเอาโค้ชทีมชาติในพิธีกรเนี่ยลองดู